ช่วงตลอดตลาด
เร่เข้ามากับช่วงตลอดตลาดของเราวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันดูค่ะ
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์เหมือนเดิมนะคะ
สัปดาห์นี้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
โพกไก่หกสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่ บาทต่อฟองนะคะ
ต่อกันที่ราคาของผักกันบ้างค่ะ
ผักกาดขาววันนี้กิโลกรัมละสิบบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สามสิบ บาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละ สามสิบบาท
และพริกจินดาแดงก็ราคาลงมาแล้วอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาทจ้า
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันในตลอดตลาดเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมแต่